เราดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ดาราสาวชื่อดังนะฮะจากการตกเรือสปีดโบ๊ทที่ไปกับเพื่อน
ไปกันหกคนคนในเรือห้าคนเนี่ย
ก็ทยอยกันให้ปากคำแล้วก็จำลองเหตุการณ์บนเรือกันไปแทบหมดแล้ว
เหลือคุณโรเบิร์ตคนเดียวที่ยังไม่ได้ไปจำลองเหตุการณ์

ส่วนความคืบหน้าทางคดีวันนี้นะครับ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีที่เป็นเจ้าของคดีนะครับ
ภูทรภาคหนึ่งเองก็ลงมาด้วย
บอกว่าอยู่ในระหว่างการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงในช่วงเกิดเหตุ
มาสอบปากคำมาให้ข้อมูลทั้งหมด
เพื่อนำไปประกอบกับสำนวนคดี
ตำรวจบอกว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานไปแล้ว

และจะต้องเรียกคนที่เป็นผู้เกี่ยวข้องมาให้ปากคำเพิ่มเติม
วันนั้นเราก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไป

ที่ขับไปเติมน้ำมันกันนะฮะ

คนเติมน้ำมันนี่ก็ต้องเรียกมาให้ปากคำตำรวจบอก

หรือว่าจะเป็นรุ่นพี่ก็แล้วแต่ที่คุณกติก
นนทบุรีเนี่ยในคืนวันเกิดเหตุ ตำรวจบอกว่าก็ต้อง เชิญตัวมาให้ปากคำเหมือนกัน
ซึ่งคุณโบทีเคบอกว่ายินดีจะมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการนัดหมายเรื่องวันและเวลากัน
นอกจากนี้ต้องเรียกบุคคลคนหนึ่งตำรวจบอกว่าชื่อบิ๊ก
ที่มีการสนทนาผ่านแชทไลน์กับกระติกผู้จัดการส่วนตัวของ คุณโม
ประเด็นที่มีลักษณะการจะให้ปกปิดเรื่องการไปปัสสาวะบนเรือของคุณแตงโม
ก็จะต้องมาให้ปากคำด้วยเช่นกัน
ความคืบหน้าในการตรวจร่างกายบุคคลบนเรือห้าคนนี่นะฮะ
มีคุณปอคุณกติกคุณแซนคุณจ๊อป และคุณโรเบิร์ต
ผลการตรวจร่างกายเนี่ยเบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ออกมาเฉพาะจ๊อปนะฮะ อีกสี่คนผลการตรวจร่างกาย
ยังอยู่กับแพทย์โรงพยาบาลตำรวจยังส่งมาไม่ถึงสพเมืองนนทบุรี
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้แพทย์เป็นผู้ชี้แจงรายละเอียด
เช่นเดียวกับผลชนะสูตรพลิกศพคุณแตงโมอย่างละเอียด
และเป็นทางการแพทย์นิติเวศยังไม่ได้ส่งรายงานเป็นเอกสาร
อย่างชัดเจนมาให้กับทางสพเมืองนนทบุรี
มันมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่โอ้โหหลายคนก็ จับสังเกต
แล้วก็พูดถึงในโลกออนไลน์โลกโซเชียลกันเยอะ
วันเวลาต่างตามหลักฐานในภาพที่แต่ละคนเขาบอกว่า
ตอนนั้นทำแบบนั้นตอนนี้ทำแบบนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุ
คุณโมเนี่ยตกเรือ ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบโทรศัพท์
มือถือของคุณแตงโมแล้วก็คนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาข้อมูลไปตรวจสอบแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจปอทเนี่ยจะไปตรวจสอบหมดเลย
รูปภาพข้อความการสนทนา ช่วงเวลาของการสนทนา
ในภาพในหลักฐานในแชทในรูป
กับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น

เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้รูปภาพต่างที่ถ่าย
มันเปลี่ยนได้นะวันที่กับเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนได้
ประเด็นในโลกโซเชียลที่มีการตั้งข้อสังเกตกัน
หลายประเด็นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราตามให้แน่นอน
เดี๋ยวเราตามให้แต่เดี๋ยวขอเน้นเรื่องทางคดี
จากทางตำรวจกันก่อน คือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ครับ
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติบอกว่าหลังจากมีการประชุม
รายงานความคืบหน้าทางคดีหลังจากมีการจำลองเหตุการณ์
ก็ต้องมีการรายงานต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็นำเรือลำจริงไปทดลอง
ความเร็วในแต่ละช่วงเวลา
โดยเฉพาะทิศทางที่เรือวิ่งการหันหัวเรือไปมา
คือจริงแล้วตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้จำเป็นต้องเชิญทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือไปนะคะ

ไม่จำเป็นต้องมีคนที่อยู่บนเรือไปด้วย

การตรวจซ้ำจะทำให้รู้เวลาสถานที่ความเร็วของเรือชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ถามว่าถามตรงเลยตำรวจให้น้ำหนักไปที่ประเด็นไหน
อุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
ตำรวจบอกว่าตำรวจยังคงดำเนินการทั้งสองส่วนนะคะ
ซึ่งต้องรอผลการตรวจยืนยันจากนิติวิทยาศาสตร์

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และการพิสูจน์หลักฐานของเจ้าหน้าที่
ตรงนี้แหละมันจะยืนยันได้ชัดเจนมากที่สุดค่ะ ส่วนการ ครับ
ตรวจร่างกายคนบนเรือ ยืนยันว่าไม่ล่าช้า ยืนยันว่าไม่
พริ้วไปอย่างอื่นแน่นอนผลตรวจเลือดยังไม่ออกนะคะคุณผู้ชม
กำลังเร่งรัดอยู่นะคะส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยว่า
อ้าวก็ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ช่วงจังหวะเกิดเหตุ
ห้าคนที่อยู่บนเรือกลับบ้านไปก่อนแล้วอะ อ่า
ไปรอที่บ้านกันกว่าจะมาเจอตำรวจ
การตรวจเลือดมันจะล่าช้าไปหรือเปล่า ข้ามวันข้ามคืนอะ
ใช่มันจะตรวจเจออะไรไหมถ้ามันมีอะไรจริง
ครับ ตำรวจบอกว่าได้ขอความเห็นจากแพทย์แล้วนะคะ
ระยะเวลาที่ตรวจกับการเกิดเหตุเนี่ย สามารถตรวจได้
สามารถนำผลมายืนยันได้ครับทีนี้ผลตรวจโทรศัพท์มือถือค่ะ
ที่คุณภาคภูมิบอกว่าต้องตรวจทุกคนเลยเนาะตรวจรายละเอียด
โทรศัพท์มือถือว่ามีภาพอะไรไหมโทรเข้าโทรออกคุยแชทอะไรกับใครบ้าง
ครับ ตำรวจบอกว่ามีรายงานผลมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ อ่า
แต่ยังขอไม่ให้ข้อมูลอะไรนะคะแต่บอกว่าตรวจหมดทุกคนทั้งห้าคนบนเรือ
มีรายงานผลมาแล้วนิดหน่อยบางส่วน ในจ๊อบค่ะ
ภาพที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าคุณทำอะไรอะ
คุณทำอะไรที่ท้ายเรือ ตอนที่จะเอาเรือเข้าท่าใช่ไหม
หุ้นเรือคุณทำอะไร ไปปกปิดหลักฐานอะไรหรือเปล่า
ระยะทางความเร็วหรือเสียงต่างที่แจ้งมาว่ามันตรงไหม
อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
แล้วก็จะนำหลักฐานทุกอย่างมาวิเคราะห์ทั้งหมดเลย
ว่าที่ก้มอยู่ตรงทุ่นเรือทำอะไร
ซึ่งจ๊อปก็บอกว่าเขาไปไปทำเรื่องทุ่นเรือตอนจะเทียบท่าอะไรประมาณนี้ ใช่

ว่าทุกประเด็นในโลกออนไลน์ที่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตเอาไว้

ทุกอย่างค่ะตำรวจบอกว่าจะต้องตอบสังคมให้ได้ทุกเรื่อง

เป็นบาดแผลจากการถูกใบพัดเรือหรือเปล่า

รอผลจากทางพิสูจน์หลักฐานอย่างเป็นลายลักษณอักษรก่อนนะคะ

ตำรวจบอกว่าไม่ได้ทำงานล่าช้าในการเก็บพยานหลักฐาน
ได้พอสมควรสามารถคลี่คลายคดีได้

ตำรวจบอกว่ารอผลที่มันยืนยันชัดเจนได้

รอผลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงค่ะ
จะได้ตอบคำถามสังคมได้แบบชัด
ศาสตร์และพิสูจน์หลักฐานที่เราได้รับมาเนี่ยฐานทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันสอดมันเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูอีกทีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไร ส่วนคำถามนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่าน
ก็อาจจะสงสัยและอยากจะถามตำรวจอยู่เหมือนกัน
คำถามที่ว่าอ้าวแล้วคนที่อยู่กับคุณแตงโมเป็นคนสุดท้าย
คนที่เห็นคุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
คนคนนี้จะถูกดำเนินคดีด้วยหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องรอหลักฐานยืนยันก่อนนะคะ
ดังนั้นนะตอนนี้ดำเนินคดีแค่สองคนนะคะ
ก็คือสองคนที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ข้อหานะคะจะแจ้งข้อหาใครเพิ่มหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอก่อนรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน

คุณปอกับคุณโรเบิร์ตก็คือเป็นคนขับเรือที่เขาสลับกันขับ
มันก็จะเป็นลักษณะของการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ใช่อันนี้คือมีการประกันตัวออกมาตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันนะคะสองคนนี้
ส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะบางคนมีความสัมพันธ์กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
มีญาติเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่มันจะกระทบกับรูปคดีไหม

ผบตรดูคดีนี้เองนะคะ
ตำรวจเลยบอกว่าไอ้ประเด็นตรงนี้ไม่ต้องห่วงว่าใครรู้จักกับใคร
ใครมีญาติเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขนาดไหน
เพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูคดีนี้เอง
แล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องของภาพศพของคุณแตงโมค่ะ
คำถามคือหลุดออกมาจากไหน เออ
ใครเป็นคนถ่ายใครเป็นคนทำให้ภาพนี้มันหลุดออกไปในโลกโซเชียล

คือมีการพาดพิงไปในลักษณะที่ว่าหลุดมาจากเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
หลุดมาจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานหรือเปล่า

ตำรวจขอยืนยันว่าภาพนี้ไม่ได้หลุดมาจากตำรวจแน่นอนนะคะ
มูลนิธิก็ยืนยันว่าภาพนี้ไม่ได้หลุดจากมูลนิธิแน่นอนนะคะ

แต่มันไม่ยากหรอกค่ะที่จะตรวจสอบว่าหลุดจากใคร
ใครเป็นคนโพสต์ตอนนี้เรียกมาคุยหมดแล้วนะคะ
มูลนิธิตำรวจอาสาเนี่ยก็ต้องเรียกคุย
ยืนยันว่าภาพไม่ได้หลุดจากตำรวจแน่นอนค่ะ
คุณโบทีเคเนี่ยตำรวจบอกว่าต้องเชิญมาให้ปากคำ

ไม่แน่ใจว่านัดหมายวันไหนนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะวันนั้นหลังจากที่เกิดเหตุ
คุณกติกเหมือนกับไลน์ไปหาหรือว่าโทรไปหา

แล้วก็เลยมาเจอกันตรงนี้นะครับ

หลังจากที่รอเวลาหรือว่าช่วยตามหากันอยู่สักพักใหญ่
เรียกมาคุยในฐานะพยานนะคะ ตำรวจบอก ค่ะ ในฐานะ พยาน ฮะ
ซึ่งวันที่ทั้งสี่คนยกเว้นคุณโรเบิร์ต
ไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยในรายการเนี่ย
แล้วเขามีการเอาชงเอาแชทต่างในช่วงเวลาเกิดเหตุ
มาให้เห็นว่าเออเขาก็มีความพยายามในการที่จะหากันนะ
แล้วช่วงก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีเรื่องของการทำลงทำร้ายอะไรกันเนี่ย

มันเหมือนกับจะมีการพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเออถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นจริงโมตกลงไปเนี่ย
อย่าไปบอกนะว่าโมเนี่ยเดินไปชงไปชี

วันนี้รายงานบอกอะไรชื่อบกชื่อบิ๊กก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะ

เดี๋ยวต้องรอดูให้ตำรวจเขาไล่กันต่อไปนะครับ
แต่มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรกับเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น

เวลาจะขึ้นจะลงเนี่ยก็มาขึ้นที่ท่าน้ำตรงนี้นะฮะ

คุณธนกฤษวงสุวรรณมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม

แต่ว่าเพิ่งมีเวลาที่จะมาพบเจ้าหน้าที่วันนี้นะครับ
คุณธนกฤษบอกว่าเป็นการมาให้ปากคำทั่วไปให้ข้อมูลทั่วไป
ก่อนหน้านี้ให้ข้อมูลเรื่องเรือกับตำรวจไปแล้ว
ยืนยันว่าคืนเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
คุณธนกฤษได้รับโทรศัพท์จากปอจริงนะ
ปตนุพัฒน์ที่เป็นเจ้าของเรือ

โทรมาบอกว่ามีคนตกเรือ
ตอนนั้นก็เลยเอาเจสสกีเนี่ยออกไปช่วยค้นหาเลยนะไปค้นหาตอนประมาณห้าทุ่ม
ซึ่งตอนนั้นไม่เห็นมีใครอยู่ที่เรือ ก็เลยเอาเรือเนี่ยเข้าไปเก็บในอู่
หลังกลับมาจากหาตอนตีห้า ไม่ได้มีการทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้น
ส่วนความผิดปกติหรือว่าหลักฐานอื่น ที่มันจะไม่ใช่ในเชิงที่ว่าเกิดอุบัติเหตุ
คุณแตงโมพลัดตกน้ำอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ คุณธนกฤษเจ้าของอู่เรือบอกว่าเขาไม่เห็นนะ
เรื่องผิดปกติหรือว่าหลักฐานอย่างอื่นบนเรือ ซึ่งปอเองมักจะมาเอาเรือออกไปล่องแม่น้ำอยู่บ่อย
กลับเร็วบ้างช้าบ้างก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร ส่วนอาการของห้าคนบนเรือตอนที่ออกไปเจอตอนไปช่วยค้นหาเนี่ย
คุณธนกฤษบอกว่ามีแค่ผู้ชายที่พอพูดรู้เรื่อง แต่ผู้หญิงอยู่ในอาการตกใจหมดพูดวกกลไม่ค่อยรู้เรื่อง ค่ะ
ซึ่งอาจจะหมายถึงทั้งคุณกติกแล้วก็คุณแซนด้วยหรือเปล่า
แม้ว่าคุณแซนจะเป็นสาวประเภทสองนะฮะ
แต่ก็จะมีอาการตกใจพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
หลังจากนั้นเวลาก็เป็นไปตามที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ที่ทุกคนเนี่ยมาถึงอู่จอดเรือ แล้วแยกย้ายกันกลับ
ซึ่งคุณกติกบอกว่าที่ไม่ได้ไปหาคุณแม่ที่ท่าน้ำท่าเรือ
จุดที่เขาหากันเนี่ยแต่มารวมตัวที่อู่จอดเรือเนี่ย
สวดมนต์มาอธิษฐานมาภาวนากัน
ก่อนที่กระติกจะกลับออกไปจนสักตีสี่กลับไปที่บ้าน
เพราะคิดว่าเผื่อแตงโมจะกลับมาที่บ้าน
คุณธนกฤษบอกว่าไอ้ตอนที่มาที่อู่จอดเรือคืนวันนั้นเนี่ย
ผมก็ไม่เห็นว่ามีใครมานั่งสวดมนต์ภาวนาอะไรกันนะ
อันนี้เขาต้องให้ข้อมูลกับตำรวจตามความเป็นจริงนะ

เรื่องความเร็วของเรือจะมีส่วนทำให้ใบพัด
มันทำงานหรือไม่ทำงานมันบาดแผลบาดขาคุณแตงโมตอนตกลงไปในน้ำหรือไม่

ถ้าเรือเข้าเกียร์ว่างใบพัดจะหยุดทำงานทันที
แต่ถ้าเข้าเกียร์เดินหน้าหรือถอยหลัง
ใบพัดจะทำงานตามความเร็วของเรือ
ซึ่งจากประสบการณ์หากตกลงไป สามารถถูกใบพัดฟันได้หรือไม่
คุณธนกิจบอกว่ามันก็ยังไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจน
เพราะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความคมของใบพัด
แต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วย
อย่างเช่นตอนนั้นที่คนตกไปเนี่ยคุณแตงโมตกไปเนี่ย
กระแสน้ำเป็นยังไง ความแรงของน้ำขนาดไหน อืม
เดี๋ยวลองฟังนะฮะ ไม่มีใครทราบว่าตอนที่ตกอะตกลง
ในท่าไหน อ่าฮะครับมันไม่ มันไม่มี ใครทราบ ครับ ถ้าเกียร์ว่างใบพัดจะหยุดครับมันไม่ได้มีแค่ความคมอย่างเดียวมันมีแค่มันมีแรงด้วยมันมี torque ด้วยครับ อืม ที่ ธรรมชาติเรือแบบเนี้ยถ้าจังหวะที่เรือจอดเนี่ย ใบพัดก็จะหยุดอัตโนมัติเลยไหม
มีอาการตื่นตนกอะนะแล้วก็ ก็ประมาณนั้นนะฮะเอาเรือขึ้น
มันเป็นหน้าที่ของผมแล้วเขาเขาไม่สามารถทำเองได้ครับ

ไม่มีครับอู่เราไม่มีเวลาปิดครับ
ก็คือเราจะเลิกงานก็คือลูกค้าขึ้นหมดแล้วเราก็ถึงจะเลิกครับ
ท่านผู้ชมครับคุณธนกฤษเจ้าของอู่เรือนะครับ
ยังชี้แจงถึงภาพผู้ชายบนเรือก้มลงไปข้างเรือเหมือนกับไปจับอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ซึ่งคนก็สงสัยกันอะ ก็คือคุณจ๊อปนั่นแหละ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณจ๊อปก็บอกไปแล้วโอ้ผมไปจัดการเรื่องทุ่นเรือตอนเรือจะเข้าเทียบท่า
คุณธนกิจบอกว่าตรงนี้เนี่ยปกติแล้วเรือจะมีลูกกันกระแทก
หรือว่าเฟนเดอร์อยู่บริเวณด้านหน้าและด้านท้ายฝั่งละหนึ่งลูก
ซึ่งการที่ความสูงของน้ำช่วงระหว่างเรือเนี่ยกับน้ำเนี่ยไม่เท่ากัน
ทำให้เฟรนเดอร์มันไม่เท่ากัน จึงต้องใช้เชือกยาวกับเชือกสั้นเนี่ยช่วย
โดยที่เชือกสั้นต้องไปอยู่ด้านท้ายเรือเชือกยาวอยู่ด้านหัวเรือ
จากภาพที่เห็นนี่ฮะแล้วคนก็จับสังเกตกันเนี่ยเป็นการเอาเชือกยาวมาใส่ด้านท้ายลูกเฟนเดอร์เลย
ราอยู่กับน้ำผิดจากการใช้งานตามปกติที่ต้องอยู่แนวตั้ง
ผู้ชายในภาพ จึงพยายามจะไปปรับขยับลูกเฟนเดอร์ให้มันตั้งขึ้นอะไรประมาณอย่างนั้น
ก่อนหน้านี้ก็มีการนำเรือลงไปจำลองเหตุการณ์ในแม่น้ำเจ้าพญาแต่ว่าเป็นอีกลำหนึ่ง ครับ
แต่ว่ามีเพื่อนที่อยู่บนเรือทยอยลงเรือไปไปจำลองเหตุการณ์ด้วย
คนที่ไปคนแรกก็คือคุณแซน คืนแรกเลยลงเรือไป อ่าใช่ฮะ
ต่อมาคืนถัดมากระติกเป็นคนที่สอง กระติกตามด้วยคุณปอ ตามด้วยคุณจ๊อบ ครับ อืม
ทีนี้เหลืออีกคนเดียวก็คือคุณโรเบิร์ตคุณโรเบิร์ตเขาไม่ประสงค์ที่จะไปจำลองเหตุการณ์บนเรือ
ตำรวจก็บอกแล้วว่าก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ที่เขาจะไม่ไปจำลองเหตุการณ์ก็ได้
คุณโรเบิร์ตก็คือคนที่บอกว่าความดันขึ้นแล้วก็ไม่ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
และคุณโรเบิร์ตก็ไม่ได้มาจำลองเหตุการณ์บนเรือด้วย
ซึ่งคุณโรเบิร์ตก็เป็นคนที่สลับกันขับเรือกับคุณปอ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนแจ้งข้อหาถูกดำเนินคดีแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกไป
ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะการไปจำลองเหตุการณ์
การไปให้ข้อมูลกับตำรวจสำคัญ หลายคนก็ตั้งคำถามว่า ครับ
แล้วการให้ข้อมูลกับตำรวจที่มีการแยกคุยแยกสอบปากคำทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย
สรุปแล้วเขาให้การตรงกันไหมข้อมูลมันตรงกันไหม
คือวันนี้ที่เป็นประเด็นใหญ่มากเลยคนพูดถึงกันแล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์
ดังยังโพสต์เลยบอกว่ารอนะวันนี้
รอฟังการแถลงของตำรวจนะเพราะว่าทั้งห้าคนที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจน่ะ
อยู่ดีมีอยู่คนนึงกลับคำให้การ
บางคนบอกคดีพลิกรอฟังข่าวใหญ่
การปุ๊บคดีมันเลยพลิกและรอการแถลงจากทางตำรวจ
คนก็แชร์กันไปเยอะมากคุณภาคภูมิจนนักข่าวต้องไปถามตำรวจว่าตกลงแล้วจะแถลงไหม
ตกลงแล้วคดีพลิกไหมแล้วห้าคนนี้ใครอะ
ใครที่กลับคำให้การแล้วอยู่ดีให้การไม่เหมือนใครเลยไม่เหมือนเพื่อนแบบนี้
คนสงสัยกันมากนะ คือกระแสข่าวเนี่ยบอกว่า คนที่กลับคำให้การมีอยู่คนเดียวเนี่ย บอกว่าเรือ
ช้าหรอก ขับเร็วมีคนนึงแบบโอ้โหไปขอเปลี่ยนขับเรือสลับกับอีกคนนึงแล้วเรือกระช่งกระชาก อืม
บอกว่าเป็นคนที่เป็นมือใหม่ในการหัดขับเรือ
ไปขอขับเรือไปขอสลับขับแล้วพอขับกระชาก
อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยามันมีประเด็นนี้ที่แชร์อยู่ในโลกออนไลน์
จังหวะที่อยู่ท้ายเรืออะไรประมาณอย่างนั้นโอ้เดี๋ยววันนี้จะถลงแถลงอะไร
เนี่ยนี่ ขอดูภาพใหญ่ๆหน่อย บอกว่าอ๋อ นี่เองคนปล่อยข่าว นี่เพจปลอมจ้าเจ้าของจริงเนี่ยปิดเพจอยู่ คุณแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยเขาปิดเพจอยู่ ไม่รู้ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยอธิบายต่างนานา ซึ่งคุณจ่าพิชิตเขากากบาทเอาไว้เลย นี่แล้วเนี่ยมันคือที่มาของประเด็นที่ที่ฉันพูดไปเมื่อสักครู่นี้ อืม
มันคือที่มาแต่กลายเป็นว่าที่มามันคือมาจากเพจปลอม

ใช่ไหมก็ต้องไปถามนะฮะตลอดทั้งวันหลังจากแชร์กันอย่างหนาหูเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ

จิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ท่านก็ได้กล่าวถึงประเด็นนี้นะครับท่านผู้ชม
เกี่ยวกับเรื่องคำให้การของห้าคนบนเรือ

ยังไม่มีผมก็อยู่กับพนักงานสอบสวนครับครับครับครับ
ยังไม่มีใครกลับคำให้การอะไรทั้งสิ้น ใช่ค่ะคือวันนี้ถึงขั้นที่ว่าผู้สื่อข่าวก็พยายามจะรายงานเข้ามาว่าเตรียมแล้วตำรวจเตรียมแล้วตั้งโต๊ะแล้ววางน้ำแล้วเตรียม แถลงแล้วอะไรแบบเนี้ย ครับ
แต่จริงๆแล้วยังยังไม่ได้มีการแถลงอะไร ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะยืนยันนะครับหนึ่ง ยังไม่มีคนไหนห้าคนในเรือกลับคำให้การจากเดิมที่เคยให้การไว้ และสอง วันนี้ยังไม่ได้มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของโอ้โหข่าวยงข่าวใหญ่สรุปคดีหรือว่าปิดคดีอะไรทั้งสิ้น มีสองคลิปในโลกโซเชียลที่เขามี ค่ะ

จะเกิดเหตุคุณแตงโมยังมีความสุขดีแล้วสวยเหมือนนางฟ้าเลยนะ เปิดเพลงที่ตัวเองร้องเนี่ยจากนี้ไปจนนิรันดร์ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเขาบอกมันมีเสียงเสียงผู้ชายบอกเอาเพื่อนมานี่ค่ะ มันอยู่ช่วงไหนก็ไม่รู้เราก็ฟังอีกหลายรอบ ค่ะ

ซิ ว่าเออมันคืออะไร มีเสียงแทรกเข้ามาเป็นลักษณะบอกว่ามีการพูดว่าให้เอาเพื่อนมาตรงนี้ ตรงนี้ค่ะเราจะมีการตรวจสอบคลิปตรงนี้อีกไหมคะว่ารายละเอียดข้อเท็จจริงเป็นยังไงและเสียงแทรกนี่มันมาจากไหน อ๋องั้นขออนุญาตไปตรวจสอบตรงประเด็นนี้ฮะยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับครับครับ แล้วมันมีอีกโซเชียลที่เป็นลักษณะที่ว่ามีการนำ
ทุ่นหรือลักษณะอะไรไปวางข้างเรือแล้วก็มีการตอนนี้ในโซเชียลมีการไปไกลถึงขั้นการสังเกตถึงการจำลองภาพเหตุการณ์ลักษณะคล้ายดึงคล้ายลากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นอันนั้นไม่ยากเพราะเรามี จี พี เอส เรามีเส้นทางเรามีเวลาถ้าภาพถ่ายภาพถ่ายก็จะมี ระบุ พิกัดเหมือนกันระบุเวลาเหมือนกันถ้าเปรียบเทียบกันไม่ใช่ก็ ก็คือไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการดึง อ่าต้องบอกว่าตำรวจยุคนี้สมัยนี้เหนื่อยแล้วฮะ เพราะว่า
สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหคือสังคมเขาจับตาแบบละเอียดยิบโดยเฉพาะคดีใหญ่ๆคดีดังๆ ใช่ค่ะและคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้ สังเกตได้แบบละเอียดมากในหลายๆประเด็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จุดประเด็นจุดประกายให้ตำรวจต้องไปตามต่อด้วยซ้ำ จุดประเด็นจุดประกายให้นักข่าวไปตามต่อด้วยซ้ำต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะชาวเน็ตที่เขาไปแบบไปสังเกตไปอะไรแบบเนี้ย ครับ ใช่ ก็บางทีท่านผู้ชมสังเกตเห็นเราก็อดสังเกต
ไม่ได้ เราก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ต่อ ใช่ ใช่ คืออะให้ดูภาพนี้อีกทีเพราะว่าอะไร เพราะว่าประเด็นเมื่อวานนี้ค่ะที่มีการไปขอขมาคุณแม่ของคุณแตงโมใช่ไหมคะ ครับ

ภาพที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้ทำให้มีทนายความชื่อดังเขาออกมาประเมินว่ามันอาจจะทำให้รูปคดี มันเบา ลง โน โมครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าข่ายข้อหาประมาทเป็นเหตุ
ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ไหมคะ
แต่ถ้าหากว่ามีการไปขอโทษไปคุยไปชดใช้ค่าเสียหาย
หรืออะไรแบบเนี้ยไอ้ข้อหาตรงนี้มันอาจจะเบาบางลงไปได้
คนที่บอกก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะ
ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์บอกว่า

ที่มีคุณปอที่มีโรเบิร์ตหรือแม้กระทั่งกระติก
พวงมาลัยไปไหว้ไปกราบขอโทษ
ดังนั้นถ้าไปขอโทษกันแล้ว
แล้วถ้าญาติของคุณแตงโมมีการพูดคุยตกลงเรื่องค่าเสียหายกับคู่
มันจะเบาลงค่ะเพราะมีการสารภาพคดีพวกนี้ไม่ค่อยติดคุกกันหรอกค่ะ
เพราะว่าจะมีการเยียวยากันเรียบร้อย
สาร อาจจะลงโทษสักประมาณ สาม ปี Normal ครับ ก็
แล้วให้รอลงอาญา
และเยียวยาทางผู้เสียหาย

ส่วนตัวสงสัยข้อพิรุษอยู่บ้างนะคะ
เพราะคุณแตงโมตกน้ำแล้วเนี่ย
ทำไมเพื่อนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือ

ทุกอย่างมันดูไม่เป็นธรรมชาติเลย
มันเลยเกิดพิรุษไปหมดเลย

ถ้ามีการจ่ายเงินชดใช้กันแล้วเนี่ยนะ
ทางคุณตังโมจะเสียชีวิตฟรีหรือเปล่า
ขอให้ข้อมูลว่าไม่เสียชีวิตฟรีนะคะ
แต่ ทนายเดชาใช้คำว่าคดีมันจะเบาลงค่ะ วนหาอะไรอยู่นั่นน่ะหลายชั่วโมง แต่พอตกลงกันได้แล้วมันก็จะเริ่มเบา นะเริ่มเบานะฮะ ผมเชื่อการทำงานของตำรวจอะไรก็จะเริ่มเบาเพราะเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วไงมันเหมือนเราขับรถชนคนตายเขารับสารภาพอะไรเงี้ยมันก็จะเบาแล้ว นะเพราะฉะนั้น คดีพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ติด
เยียวยากันเรียบร้อยศาลก็อาจจะลงโทษจำคุกประมาณสักสามปีนะรอลงอาญาสักสองปีนะเยียวยาก็จบ มันจะเบาเนี่ย
แล้วผมก็ห่วงว่าอาจจะไม่มีการสาวไปถึงอะไรอีกไหม
เพราะว่าถ้าตกลงกันได้มันผมว่าคดีมันจะเบาลงแล้ว

ความตายของแตงโมเนี่ยเกิดจากความประมาทของใคร
ตอนนั้นใครขับเรือซึ่งมันน่าจะมีคนเดียวถ้าถามผมนะ
ก็คือคนที่ขับตอนที่ก่อนที่เขาตก
ตายไม่ฟรีหรอกถ้ามีการชดใช้ค่าสินไหมคุณแม่ก็ได้ไง

ผมยังมองว่าการทำงานของตำรวจน่าจะซอฟต์ลง

ทีนี้ค่ะมาดูข้อมูลจากทนายนิด้าอีกท่านหนึ่งนะคะ
นางสาวสรรญาหวังสุขเจริญทนายนิด้าก็โพสต์วิเคราะห์ข้อเท็จจริงในคดีนี้เหมือนกัน
โดยบอกว่าถ้าข้อเท็จจริงในคดีคุณแตงโม มันมีประเด็นที่ว่าคุณแซนนอนเล่นมือถืออยู่ท้ายเรือ
คุณแตงโมไปเกาะขาแซนเองแล้วนั่งปัสสาวะท้ายเรือเองและตกลงไปเสียชีวิตเอง
คำถามคือใครต้องรับผิดชอบในการตายในครั้งนี้
ทนายนิด้าบอกว่าส่วนตัวนะคะเห็นว่าตามประมวลกฎหมายอาญาที่ไม่ใช่ความผิดและหุโทษ
แซนไม่ต้องรับผิดค่ะ ไม่ต้องรับผิดในฐานจงใจหรือประมาทที่ทำให้คุณแตงโมถึงแก่ความตาย
เพราะแซนไม่ได้ทำอะไรเลย แซนนอนอยู่ของแซนเฉยๆนอนเล่นมือถืออยู่ท้ายเรือเฉยๆ
คุณตังโมเดินมาเอง มาถึงแล้วนั่งปัสสาวะท้ายเรือและเกาะขาแซนเอง
อันนี้ตามที่แซนเล่านะแล้วคุณแตงโมอาจจะลื่นอาจจะสะดุดตกลงไปเสียชีวิตเอง
คนที่อยู่ในเรือไม่ต้องรับผิดชอบนะคะ ทนายนิด้าบอกแบบนี้นะอืม
คนที่อยู่ในเรือคนอื่นอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบเลยเพราะว่าไม่มีใครทำอะไรนี่
คนขับเรือก็ให้เหตุผลว่าตอนนั้นขับเรืออยู่มองไปข้างหน้า ไม่เห็นด้วยซ้ำว่าคุณแตงโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ ไม่มีโอกาสที่จะได้ห้ามเลย อืม ครับ
ทีนี้ค่ะอาจพอมีเหตุผลให้ศาลรับฟังว่าคนขับเรือก็ ไม่ได้สามารถทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ในภาวะแบบนั้น
ต่อให้ใส่เสื้อชูชีพคุณแตงโมก็อาจจะเสียชีวิตอยู่ดีในเหตุการณ์แบบนั้น
อันเนี้ยทนายนิด้าเขาพูดก็เพื่อที่จะสรุปว่า ก็แหม มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลที่สุดละมั้ง
ที่ทำให้ทุกคนบนเรือต้องสร้างเรื่องการที่คุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือขึ้นมา ครับ
เพื่อให้ทุกคนก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไง ถ้าทุกคนสมมุตินะคะทนายนิด้าใช้คำว่าถ้าทุกคนสร้างเรื่องขึ้นมา
คุณตังโมลุกขึ้นมาเอง เดินไปท้ายเรือเองเ กาะขาแซนเองตัดสินใจนั่งปัสสาวะด้วยตัวเองแล้วตกลงไปเสียชีวิตเอง ครับ อืม
คนที่อยู่บนเรือคนอื่นอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยด้วยซ้ำ
ทีนี้มันก็ต้องอยู่กับการรวบรวมสำนวนพยานหลักฐานต่างของเจ้าหน้าที่แล้วล่ะ
ใช่ประเด็นของทนายนิด้าก็คือตกลงแล้วเหมือนกับไม่เชื่อหรอกว่าคุณตังโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือเองอะ
ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยอันนี้วันที่คุณแซนไปจำลองเหตุการณ์เนี่ยใช่ไหม

ว่าเออเป็นไปได้ไหม

เพราะถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาอย่างนี้เนี่ย สุดท้าย เอาแน่นอนว่า ก็ไม่มีใครผิด

ทนายเดชาบอกก็คือเอาล่ะถ้ามันต้องมีคนผิดเนี่ย

ซึ่งเขาก็ได้แสดงเจตจำนงในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะเยียวยาแล้ว อืม
หรือคุณปอเจ้าของเรือซึ่งขับเรือสลับกับคุณโรเบิร์ตด้วยก็ถึงขั้นบอกว่าเดี๋ยวจะบวชให้
ค่ะ เยียวยาชดใช้ค่าเสียหายมันก็อาจจะเบาลงไปมากเลยอะค่ะ
แต่ต้องรอฟังตำรวจนะฮะ ต้อง รอฟังตำรวจใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ว่าสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีใครที่ประมาทพลาดพลั้ง ช่วยไม่ช่วยอย่างเต็มที่ หรือมันทำมันเกิดอะไรขึ้นทำให้คุณตังโมเนี่ยต้องพลัดตกจากเรือลงไปถ้าไม่ได้มีการปัสสาวะ

อยู่ที่ว่าตำรวจจะได้หลักฐานต่างแล้วก็ขยายผลไปได้มากน้อยขนาดไหน